เพราะว่ามีข่าวเรื่องของอุบัติเหตุ

แต่ทีนี้เป็นอุบัติเหตุที่ซ้ำซ้อน
คือตอนแรกนี่ก็คือรถทัวร์เสียหลักพลิกคว่ำ

ส่งผลให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบแปด คน
แต่ทีนี้เกิดเรื่องอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

พุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้ออย่างจัง
ก็คือจะเข้าไปช่วยเหตุการณ์นี้แหละ
แต่รถกู้ภัยไปประสบอุบัติเหตุก่อน

เป็นอาสากู้ภัยเป็นผู้หญิง
ก็พยายามจะเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุด
แต่ว่ามาประสบอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา

ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ภายในรถทัวร์โดยสาร
หลังจากที่รถทัวร์คันนี้เสียหลักพุ่งลงไป

หมายเลขยี่สิบสี่ตำบลทงชัยเหนืออำเภอปักทงชัย

นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปักทงชัย
โรงพยาบาลโชคชัยเพื่อให้การรักษา

วิ่งประจำอยู่ที่สายศรีสะเกดกรุงเทพ
กำลังนำผู้โดยสารจากศรีสะเกดไปกรุงเทพ

ฝนตกลงมาค่ะตกหนักด้วยนะคะ

จู่มีลมกระโชกมา
อย่างแรงเลยมาปะทะกับตัวรถทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำ
และตกลงไปในร่องกลางถนนสร้างความงุนงงให้กับคนขับรถทัวร์โดยสารคันนี้เป็นอย่างมาก
เพราะว่าขับมาด้วยความเร็วเพียงเขาบอกว่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ
แต่ทีนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดแรกเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุรถทัวร์พลิกคว่ำประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ยค่ะ
เป็นกล้องหน้ารถของรถคันที่เกิดอุบัติเหตุนะ ใช่ นี่คือจังหวะชนนะครับ
คือรถคันนี้นะคะเป็นรถของกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนี่แหละกำลังจะเข้าไปช่วย
ไปช่วยเพิ่มเติมเป็นทีมเสริมเข้าไปนะคะนายมงคลรอดแก้วอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ
คนขับรถบรรทุกหกล้อระบุว่าขณะที่ขับรถกลับบริษัทมองเห็นข้างหน้าว่ามีรถติดเป็นทางยาว
คิดว่ามีอุบัติเหตุก็เลยชะลอความเร็วลงแล้วก็ขับช้าลง
พร้อมกับเปิดไฟกระพริบเพื่อเตือนให้คันที่ตามมาด้านหลังได้ทราบ
แต่จู่รถของกู้ภัยซึ่งขับมาด้วยความเร็วค่อนข้างสูงนะครับ
พุ่งชนท้ายอย่างจังจนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยหนึ่งคนนะคะก็
คือนางสาวมาริสาวิไลกรวดอายุยี่สิบสองปีเสียชีวิตค่ะ
สำหรับผู้เสียชีวิตนะคะนางสาวมาริสา
โดยอาศัยอยู่กับมารดาที่เยอรมนี
และได้กลับมาประเทศไทยช่วงสงกรานนี้เองนะ

กลับมาเยี่ยมคุณย่าที่นครราชศรีมา
และจะมีกำหนดเดินทางกลับ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้

ก็เลยขอมาเป็นอาสาสมัครฝึกงาน
ช่วงที่มาเยี่ยมคุณย่าประมาณหนึ่งเดือน

จนมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตดังกล่าวค่ะ
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ